มีพ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวที่เขาไปที่ชายหาดบางแสนเขาไม่สบายใจเพราะว่าเขาก็มีคนเนี่ยไปเดินแล้วเอาพิษบูไปปล่อย

คนเขาก็เห็นว่าโหเอาพิษบูมาปล่อย ไม่ได้

เราทราบดีจากข่าวว่าพิษบูบางทีเวลามันโมโหมันกัดคนตายนะ
นี่ฮะดูสิตัวมันเลอขนาดนี้

นายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์ต้องโพสต์เลยครับ
เท่าที่เห็นเนี่ยก็ตัวใหญ่พอตัวนะฮะ
เทอเรียครับเจ้าของปล่อยให้เดินแบบเนี้ย ริมทางเดินบนถนนที่สาธารณะประชาชน
เขาเห็นเขาก็หวาดระแวงสิเพราะว่าจานตามข่าวมันก็เห็นอยู่แล้วว่า
มันก็ดุมันก็กัดคนตายได้เหมือนกันนะครับนะฮะ
อันตรายก็ฝากเตือนเพราะว่ามีทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุนักท่องเที่ยวเขาก็ไปเดินเล่นกันนะครับ
นักข่าวเราไปถามทางด้านของพ่อค้าที่อยู่ริมชายหาดบางแสน
ชื่อว่าคุณสิทธิศักดิ์พรมประเสริฐเขาก็บอกว่ามันก็เป็นที่สาธารณะแหละนะฮะ
นักท่องเที่ยวก็ไปคนก็ไปเยอะมันก็อันตรายก็อยากจะเป็นตัวแทน
ฝากบอกไปถึงเจ้าของสุนัขละกันถ้าว่าจะเอามามาเดินควรจะมีสายลากจูง
เดี๋ยวมันไปกัดใครเข้ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โต
มีคนเจ็บหรือบางทีมันอาจจะเสียชีวิตได้
ฝากเตือนไม่ใช่แค่ที่นี่นะทุกที่เลยแล้วกัน
ให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายนิดหนึ่งนะคะ
เทศบัญญัติเนี่ยเขาจะมีบรรยัติไว้เลยนะคะ

ถ้าท่านจะเอาออกมาจากบ้านต้องมีสายจูงตะกร่อข้อปาก
แล้วก็จำกัดด้วยนะคะว่าจะต้องมีบัตร
แค่เป็นบัตรประจำตัวของมันนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะปล่อยเพ่นพ่านแบบนี้นะคะ
ไม่ได้เดี๋ยวไปกัดคนเข้า นะครับ ใช่